อีกเรื่องราวหนึ่งเกี่ยวเนื่องกับสุโขทัยเหมือนกันฮะ
เป็นเรื่องราวที่เกี่ยวกับบางบ่อจังหวัดสมุทรปราการ
แต่ว่าเรื่องนี้หลายวันก่อนไปเจอโครงกระดูก

คล้ายพญาชะละวันไปไปมานักธรณีวิทยามาตรวจสอบแล้วฮะ

แล้วเคยว่ายน้ำแถวนี้เมื่อบางบ่อ
ตั้งแต่ยุคของอาณาจักรสุโขทัย

ยังไม่ตั้งเป็นพันปีฮะ

ตั้งอีกอาณาจักรสุโขทัยเจ็ดแปดร้อยปี
แต่ไอ้เจ้าพญาชาลวันหรือไอ้เจ้าจราเข้ยักษ์ตัวนี้
ไหว้มาเป็นพันปีแล้ว

เจ็ดธันวาจมอยู่ใต้โครนบ่อปลานิน

หัวตัวตัวตัว

เจอแบบนี้นี่คือร่างที่สมบูรณ์มากฮะ
แล้วก็เลยเชิญเจ้าหน้าที่มาระหว่างที่รอเจ้าหน้าที่มา
นี่เขาเจอตั้งแต่เจ็ดแล้วทำไมเพิ่งมา
ให้เจ้าหน้าที่ได้มีการอนุมัติดำเนินการบ้าง

คุณพันนิพาแซ่เทียนเป็นนักธรณีวิทยาชำนาญการพิเศษ
กองคุ้มครองซากสดิกลำบันของกรมธรณี
ขออภัยกรมทรัพยากรธรณี
มาตรวจสอบแล้วกระดูกนี้กระดูกจราเข้จริงฮะ
แต่เป็นจราเข้น้ำจืด
และอายุของไอ้เจ้าโครงกระดูกที่ว่านี้อย่างน้อยห้าร้อยปี
หรืออาจจะไปถึง หนึ่งพัน ปี
แปลง่ายแบบนี้ว่าไอ้เจ้าพญาชาลวันตัวนี้

ตั้งแต่ราชอาณาจักรสุโขทัยยังไม่ตั้งอาณาจักรสุโขทัย

อย่ามาถามผมตรงนี้งงเหมือนกันนะฮะ
เดี๋ยวฟังฟังเสียงจากท่านเจ้าหน้าที่ฮะ
ซึ่งเป็นจราเข้น้ำจืดค่ะ
เป็นสายพันธุ์ของไทยเองนี่เลยค่ะ

เพราะว่าถ้าที่อื่นไม่ได้ไม่ได้เจอกรามที่แบบ
คือสมบูรณ์ลักษณะที่สมบูรณ์ขนาดนี้ค่ะ
ถึงแม้ว่าฟันอาจจะอยู่ไม่ครบ
ถ้าตามฟาร์มเลี้ยงอย่างนี้ค่ะ

กรามล่างของเขาอะค่ะก็ประมาณแค่สี่สิบเซนอะไรอย่างนี้ค่ะ
อันนี้ใหญ่ถึงแปดสิบเซน ถือว่าใหญ่มาก
แม้ว่าเจ้าหน้าที่บอกว่าฟันจะไม่ครบ
แต่ผมว่ามันสมบูรณ์มากถ้าจะมีอายุถึงพัน
ปีเนี่ย พันปีฮะมีคนตั้งข้อสังเกตว่าเป็นไปได้ไหม
ว่ามันมันคือสองตัวและไอ้ตัวท่อนกลางเนี่ยเอามารวมๆกัน
ไม่ฮะทางเจ้าหน้าที่ทรัพยากรธรณีบอก
นี่คือตัวเดียว ตัวเดียวล้วนๆเลยอ๋อเหรอตรวจสอบแล้ว
ตั้งแต่หัวจะหลดปลายหางนี่คือความสมบูรณ์ที่สุดเท่าที่